คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องแบบนี้ ดูแล้วก็ย้อนดูตัวแล้วก็ระมัดระวัง
จริงมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับใครก็ได้แต่เรื่องนี้เกิดขึ้นกับแม่สิตาง
แม่สีตางครับไปที่สปปลาว และตรงนี้เป็นประตูพระธาตุ นะฮะเป็นวิหารหลวง ค่ะ อืม
ปรากฏว่าปุ้ย ดูคุณแม่โพสต์ซิคุณแม่โพสต์ท่าอะไร ยังไงคะ
เอาเท้าไปยันประตู อ่า นี่คือท่าคังคุไบหรือเปล่า ใช่ เลียนแบบท่าในภาพยนตร์ดัง ค่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ทัวร์ลงสิครับ คือคุณแม่สีตางเนี่ยโอเคละสวมชุดประจำชาติของชาวลาว เออเนาะ
แล้วไปยืนถ่ายรูปที่ประตูวิหารหลวง ท่าโพสต์ คังคูใบ แล้วท่าโพสต์เป็นท่าโพสต์ สำหรับ กิจกรรมอะไร อ๋อ โอ้โห หญิง
คนดู คนดูหนังคนดูภาพยนตร์จะรู้ หลังจากภาพนี้ถูกแชร์ออกไปครับ
ชาวลาวไม่พอใจฮะ มองว่าเป็นการไม่ให้เกียรติไม่เหมาะสมนะครับ
เพราะว่าสถานที่ดังกล่าวถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวลาว
หลังจากทัวร์ลงถล่มยับ
กราบขออภัยด้วยหัวใจที่ไม่สำรวมและคิดน้อยไป
เจตนาแค่ต้องการเรียกร้องความสนใจนะครับ
ให้คนเนี่ยดูเพราะเป็นการโพสต์ในท่าที่เป็นไวรัล
ไวรัลทั้งในออนไลน์และเป็นท่าโพสต์ในภาพยนตร์ดังดังมากนะครับ
หากเป็นการดูหมินสถานที่เพื่อเป็นการขออภัยต่อชาวลาวและชาวไทย
แม่สีตางบอกว่าจะนำเครื่องสักการะนะครับ
ไปที่พระธาตุหลวงอีกครั้งเพื่อขอขมาต่อองค์พระธาตุหลวงฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับมันเกิดขึ้นกับใครก็ได้
ก็ต้องคิดกันเยอะหน่อยนะฮะในการที่จะไปถ่ายภาพ
กับสถานที่ที่ อ่อนไหว แล้วมีคุณค่าต่อจิตใจ นะครับ ครับอืมใช่นะคะ